รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเต
เคยได้ยินเสียงของวิญญาณตั้งแต่เด็ก

ทำให้ต้องไปแก้ของร้ายต่อหลายครั้ง

จนต้องหันหน้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดจริง
ถูกต้องครับแต่ที่แรงไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะคือเธอเนี่ยนะครับโดนทักว่า
มีวิญญาณเด็กเนี่ยคอยตามเธออยู่นะครับ
จนเกิดคำถามว่าตัวเธอเองนั้น
ขอโทษนะฮะเคยไปทำแท้งมาหรือเปล่า
แต่วันนี้เนี่ยนะครับเธอจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวทั้งหมดให้เราได้ฟังกันนะฮะ

เป็นนักร้องใหม่รุ่นใช่ปะพี่นำ
ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณมีความเชื่อเรื่องมูเตรูกับเขาด้วยเหมือนกัน
เชื่อค่ะจริงก็ค่อนข้างเชื่อมาก

ใช่ค่ะคือคุณพ่อแกรนเขาเริ่มปฏิบัติธรรมตอนที่แกรนเกิดค่ะ
แล้วคราวนี้ก็จะมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านเลยค่ะ
แล้วคือเราก็โตมากับพระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กับเรื่องของเวรกรรมการบาปบุญคุณโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยหายไปเวรกรรมบาปบุญ
รื่องอะไรบ้างนะลูกหนึ่งเวรกรรมสอง บาปบุญคุณโทษ

เจ้ากรรมนายเวร

เชื่อมากเรื่องเจ้ากรรมในเวรค่ะกันเชื่อมาก
พี่สาวน้องสาวเชื่อไหมฮะ
ว่าเชื่อหมดนะคะทุกคนที่บ้านเพราะว่าเป็นสายทำบุญกันอยู่แล้วค่ะ
ที่บ้านนี่ที่มีเป็นตู้ที่เก็บพระไตรปิฎกเป็นหลายหลายสิบเล่มอย่างเงี้ยค่ะ

คือก็ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการแบบว่าลงโทษว่าอันนี้อะทำอันนี้ ผิดนะจะให้ลงโทษด้วยการนั่งสมาธิบังคับให้นั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
แต่เรื่องปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณพ่อของคุณนี่ถือว่าเคร่งมาก
ใช่ค่ะทุกวันต้องตื่นตีสามค่ะ ฮะ

นอนประมาณสามทุ่มค่ะ ตื่นมาก็จะสวดมนต์แล้วค่ะ สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมไม่มีอะไรทำก็จะเดินจงกรม
พ่อแม่หนูไม่ทำมาหากินเหรอคะลูก

เคยถามท่านมาว่าคุณพ่อทำแบบนี้เพื่ออะไร

แล้วก็จนกระทั่งแกนเกิด
เกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อก็ไปเจอหนังสือโลกทิพย์

หนังสือโลกทิพย์แล้วไปอ่านแล้วก็แบบเหมือนเหมือนแบบ

ใช่ค่ะก็เลยตัดทุกอย่างเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่เลิกเที่ยวตัวเอง

โอ้โห ใช่ค่ะ
ถ้างั้นต้องถามน้องแกรนอย่างนี้ในฐานะที่แบบชอบไปทำบุญไหว้พระเดินสายที่นู่นที่ที่นั่น
เคยไปทำบุญไหว้พระที่ต่างประเทศไหมอย่างคุณมดดำเนี่ยแกก็ชอบไปบ่อยๆเหมือนกัน
ไปอินเดียบ้างไปพม่าบ้างอย่างน้องนี่ไปบ้างไหม
หนูไปค่ะไปล่าสุดนี้คือพม่าค่ะชอบเพราะว่าเคยได้ยินมาว่าอะไรนะคะชเวดากองใช่ไหมคะ อืมอืม
ดากองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนเกิดปีม้า

ใช่ค่ะปีมะเมียกันก็เลยไปสักการะ
มายูก็ต้องพามายูไปนะเกิดปีม้า

กันก็ไปไหว้ค่ะแล้วก็ไปขอพรด้วยแล้วก็ไปเทพทันใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้จริงๆนะคะได้กลับมาจริงๆ

ทั้งเทพทันใจทั้งชเวดากองค่ะเพราะว่าขอของเหมือนกันอย่างเงี้ย

คือแกนไปขอว่าขอให้โรคของแกนที่เป็นเนี่ยโรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังของแกนที่เป็นเนี่ยดีขึ้นให้ให้แบบทุเลาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนการกลับมาเนี่ยกลับมาไทยค่ะก่อนก็เจอยาสมุนไพรคือยาเถาวันเปรียง

ใช่ค่ะกันก็เลิกกินยาแก้ปวดคือการมาเป็นกินยาสมุนไพรนี้แล้วก็ดีขึ้นแบบทันที

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แกลงไปมาเนี่ยที่จริงแล้ว พม่าเนี่ยคุณรู้ไหมฮะว่ามีอยู่ห้าที่ ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกกันว่าห้ามหาบูชาสถานของประเทศพม่าเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสไปสการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ครบทั้งห้าแห่งนี้นะฮะชีวิตนี้
คือเราจะแบบว่าไม่ทุกข์ไม่โศกจะนอนตายตาหลับ

ซึ่งอย่างเช่นนะ ฮะมหาเจดีย์ชเวดากองเนี่ยนะครับเมืองย่างกุ้งเนี่ยนะฮะที่แกรนเคยไปเนี่ยนะ โอ้
เชื่อกันว่านะครับเป็นมหาเจดีนะฮะที่บรรจุพระเกศาธาตุนะฮะของพระพุทธเจ้า

รวมถึงนะครับมีประวัติเก่าแก่มานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีด้วย
ซึ่งภายในเจดีชเวดากองเนี่ยนะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นลานอธิษฐานสมปรารถนานะครับ
ที่ชาวพม่าเนี่ยเชื่อกันว่านะฮะถ้าได้มานั่งอธิษฐานขอสิ่งใดเนี่ย

สำหรับมหาบูชาสถานที่สองคือพระธาตุอินแขวน
แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า
ทำไมหินมันลอยอยู่ได้ยังไง
ชาวพม่าเขาบอกเลยฮะว่าถ้ามาได้สักการะบูชาพระธาตุอินแขวน
ครบสามครั้ง จะโชคดีประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
อีกอย่างหนึ่งพระธาตุอินแขวนเนี่ยเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีจอด้วย
ใครที่เกิดปีจอเนี่ยต้องไปสักการะบูชาครั้งหนึ่งคุณเช้าคุณหนุ่ม
ชีวิตไม่ดีเลยฉันพาชาวไปเปลี่ยนดวงที่พระธาตุอินแขวน
ตอนนั้นยังลำบากลำบากอยู่เนอะกลับมาก็เป็นชาวจนถึงทุกวันนี้
โอเค มหาบูชาสถานที่สามนะครับนั่นก็คือมหาเจดีย์นะฮะชเวสิกองนะครับ
เมืองพุกามนะครับคือเรียกว่าเป็นมหาเจดีย์ทองขนาดใหญ่คุณผู้ชมครับที่มีความสำคัญนะครับ
แล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศพม่าเลยนะครับ
ภายในเจดีนะฮะเชื่อกันว่านะครับบรรจุพระเขี้ยวแก้วนะครับ
รวมถึงพระบรมศาลีริกธาตุนะครับให้เราเนี่ยได้ไปกราบสการะนะครับ
ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับชื่อชเวซิกองเนี่ยนะฮะความหมายก็คือเจดีทองแห่งชัยชนะ
บูชาสถานที่สี่คือเจดีชเวมอดอร์หรือคนไทยรู้จักกันที่พระธาตุมุเตา
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหงสาวดีครับเป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีน้อง
และเป็นเจดีที่สูงที่สุดของประเทศพม่ายังเป็นพระธาตุที่บรรจุพระเกษาธาตุรวมสองเส้นนะฮะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีเรื่องราวอัศจรรย์เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว
แล้วก็ยอดของพระธาตุเนี่ยหักลงมาแต่คุณเชื่อไหมว่าหักยังไงก็แล้วแต่ยอดพระธาตุพี่หนุ่ม
ทุกวันนี้ก็ยังเห็นนะตกลงไม่ถึงพื้น ก็ตกค้างไว้อย่างนั้นเขาก็เลยเชื่อกันว่ายังไงรู้ไหม
ถ้าเรารู้สึกว่าดวงเรายังตกอยู่พี่ลองเอาหัวหรือหน้าผากเนี่ยไปแตะ ตรงยอดฉัดไปอธิษฐาน
แต่ว่ามหาสถานบูชานะฮะสถานที่สุดท้ายเนี่ยนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ พระมหาไมมุนีนะครับอยู่ที่เมืองมันดาเลย์
ชาวพม่าเนี่ยนะฮะเชื่อกันนะครับว่าพระมหามัยมุนีเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับที่มีชีวิต
จึงได้มีประเพณีนะครับล้างพระพักนะฮะถวายพระมหาไมมุนีทุกวันนะฮะในเวลาตี

ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำนะครับ
เป็นตะปุ่มตะป่ำทั้งองค์เลยคุณผู้ชมครับ
ถ้าหากว่าเราเอานิ้วกดลงไป

ถึงความอ่อนนิ่มของทองคำที่

ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะครับที่ชาวพม่าเขาเรียกกัน

ก็คือเทพทันใจที่เจดีโบตาทาวน์

ยังบรรจุพระเกษาธาตุและพระบรมศาลีริกธาตุ

เขาจะมีบาทอยู่ถ้าคุณโยนโยนเงิน

ผู้ชมครับได้มีการบอกเราไว้นะครับว่าอยากกลับไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ

ง่ายมากเลยนะครับไปกับสายการบินแอร์เอเชีย
คุ้มคุณภาพครบนะฮะ วันนี้แอร์เอเชียมีของขวัญสุดพิเศษให้แกรนด้วย
มอบตัวเครื่องบินไปกับกรุงเทพย่างกุ้งประเทศพม่า
สองที่นั่งให้น้องเลยละกันฮะขอบคุณมากเลยค่ะเอาไปเลยขอบคุณมากเลย
น้องได้ไปแล้วจริงแล้วมีไฟล์ให้เลือกหลายไฟล์
นี่นะฮะซึ่งตัวเครื่องบินนะครับที่มอบให้นะฮะน้องแกรนเนี่ยนะฮะ
สามารถเลือกวันเวลาที่จะไปได้เองเลยนะครับเพราะว่าแอร์เอเชียนะครับ
มีบินตรงสู่พม่าทุกวันนะฮะที่สำคัญนะฮะมีเที่ยวบินนะครับ
มากที่สุดนะฮะไปสู่พม่านะครับมีบินตรงถึงย่างกุ้งสี่เที่ยวบินต่อวัน
มันดาเล อ่าแล้วก็ที่มีมันดาเลนี่อีกสองเที่ยวบินต่อวันนะฮะ
สามารถไปไหว้ห้ามหาบูชาสถานได้นะครับแล้วก็ไปกันครบเลยกับ แอร์เอเชีย
สะดวกสุดๆนะครับเที่ยวบินเยอะใส่ใจความปลอดภัยตรงเวลา
ไม่พลาดทริปไม่มีตกเครื่องแน่นอน อ่า
เดี๋ยวนี้เราไปพม่ากันได้ง่ายนะฮะถ้าไปไม่เกินสิบสี่วันก็ไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว
อืม พิเศษกว่านั้นครับเรามอบตั๋วเครื่องบินให้น้องไปแล้ว
ตัวเครื่องบินไปกับกรุงเทพมันดาเรประเทศพม่า
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูรายการมูไนท์

เราอยากให้คุณไปสัมผัสประสบการณ์การไหว้พระที่เมืองมันดาเลกันสักครั้งหนึ่ง

แฟนรายการท่านไหนอยากได้ตัวเครื่องบินไปพม่าแบบฟรีๆกับแอร์เอเชียนะฮะ
วันนี้ต้องตั้งใจฟังเรื่องราวของน้องแกนให้ดี
เพราะท้ายรายการเราจะมีคำถามให้ร่วมสนุก

เห็นบอกว่าเงียบๆแบบนี้เรื่องมูน้องเพียบนะจ๊ะ

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับมูไนท์ฮะ

ส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นเสียงค่ะ อืม ก้อง

เหมือนเสียง ผีเปรตเนี่ยนะฮะ เปรตอะไรอย่างเงี้ยมั้ง

ยันสีดำอยู่ข้างในร่างกายของเรา
มีคนมาทำของใส่คุณ

โดนของเยอะแยะมากมายเลยอะ
เขาจะเล่นในเรื่องของความรักผู้หญิงนะคะ
แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของร่างกาย
สามอย่างเลยที่แกนห้ามทำเด็ดขาดค่ะ
นั่นคืออะไรฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับมาคุยกับน้องการกันต่อนะครับ
อย่างนี้เมื่อกี้ที่คุยค้างกันเอาไว้นะฮะ
เห็นบอกว่านอกเหนือจากการทำบุญนะครับ
แล้วก็ชอบไปไหว้พระตามที่ต่างแล้วเนี่ยนะฮะ

เพราะเราโปรยไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้ว เป็น ค่ะ

มีทั้งเสียงสวดเสียงกระซิบ
เสียงเหมือนเสียงไม่ใช่คนเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เสียงที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ยินแบบจังเลยคือเสียงอะไร
ถ้าจังเลยเนี่ยมีอยู่มีอยู่สองเหตุการณ์
เราก็นอนอยู่ในห้องนั่นแหละค่ะใช่ปกติ
แล้วคราวนี้เราก็อยู่ดีก็นอนอยู่ดีนะคะแล้วก็มีเสียงเหมือนเป็นเสียงสวดมันขึ้นมาค่ะ

เป็นบทสวดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ

ใช่ ค่ะ ใช่ ตากล้อง ทีมงานก็อยู่กันเยอะ

ใช่ค่ะมันเหมือนมันดังแค่ในหูเราอะค่ะ
คือมั่นใจว่าใช่แน่ๆค่ะใช่ค่ะ
จนตอนนั้นกลัวมากตอนนั้นแบบสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ท่องในใจนโมตสะนโมตสะ

คุณพ่อคุณ แม่ล่ะฮะ ที่นี่ อาจจะเป็นที่แรกที่ได้เล่าให้ฟังนะ

เสียงแปลกอย่างนี้ได้ยินบ่อยไหม
แล้วก็มีอีกประมาณสองสามครั้งค่ะ
คือแกไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้

แต่ว่ามันก็มีมาประมาณไม่กี่ครั้งประมาณสามสี่ครั้งค่ะ
แต่ว่านี่ก็ไม่ได้ยินเสียงอย่างนั้นมานานแล้วนะคะ

เพิ่งมาเริ่มต้นได้ยินคือครั้งนั้นน่ะเหรอฮะ ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรยังไงมาก่อนไหมไปเปิด จิต เปิดอะไรยังไงไหม คือไม่แน่ใจ เหมือนกัน ไม่
ให้ใครเขาแบบช่วยเหลือหรือไปขออะไรยังไงมีไหม
คิดว่าไม่มีนะคะ พี่สาวน้องสาวมีพี่น้องทั้งหมดสามคน

จริงอย่างที่บอกว่าที่เจอจังจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
คือมีน้องสาวอยู่ด้วยแต่น้องสาวไม่ได้ยิน
เป็นยังไงฮะ ใช่ค่ะเป็นแบบว่าแกรนเนี่ยไปปฏิบัติธรรม อืม
ไปอยู่วัดสิบสี่วันแล้ววันแรกเนี่ยที่ไปปฏิบัติเลยก็นอนอยู่ในโรงนอน
ตอนนั้นมันดึกมากแล้วค่ะประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ได้ยินเสียงแบบ
เป็นแบบกล้องมาจากที่ไกล

ใช่ค่ะเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่เสียงคน
คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงคนแต่เป็นเสียง
อาจจะเป็นแบบเปรตอะไรอย่างนี้มั้ง
กันกันมั่นใจมากเลยเพราะว่าคือตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นสนามรบมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของการเข้าวงการบันเทิงกันบ้าง
เห็นบอกว่าจริงแล้วไม่เคยคิดว่าจะเข้าอยู่ในวงการบันเทิงนี้เลย

บอกว่าเนี่ยสักวันหนึ่งเราจะได้เข้าอยู่ในวงการบันเทิงนะ

ตอนนั้นก็คือเอามาเป็นกำลังใจมากกว่าค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้คิดว่าจะจริงจัง
แต่เราแค่ชอบร้องชอบเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอหมอดูบอกเราก็แบบอ๋อเหรอเออ
เราก็เหมือนมันเป็นกำลังใจแล้วก็เอาฝึกตัวเองให้พร้อม

เขาบอกว่าคุณเจอเรียกว่าเป็นเหมือนกับทุกขลาภ
ได้เข้าวงการบันเทิงแต่คุณต้องป่วย
ใช่ค่ะ พอการเข้าวงการบันเทิงได้หนึ่งปีใช่ไหมคะ
ก็ได้รู้ว่าตัวเองป่วยป่วยเป็นกล้ามเนื้อเกร็ง
เป็นเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังค่ะ

คือแกรนเนี่ยเต้นมาประมาณ
ก่อนเข้าวงการเต้นมาประมาณ สี่ห้า ปี
เต้นโดยที่เต้นเองอะค่ะไม่มีครูสอนไม่มีอะไรก็เต้นผิดหลักมาเรื่อยๆเต้นก็ไม่มีการวอร์ม
ก็ใช้อย่างนั้นแหละค่ะสะบัดสะบัดอะไรอย่างเงี้ยจนแบบกล้ามเนื้อข้างในเรามันพัง จนมันเกร็งจนมันเป็นก้อนแล้วมันพอมันยึดติดมากๆอย่างเงี้ย อืม

ปวด ปวดทั้งตัวเลยเหรอฮะ

เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังฝืนไปเนี่ย
คุณหมอบอกว่ามีสิทธิ์ที่แบบจะไม่สามารถเดินได้เลยอะไรอย่างนี้เลยเหรอฮะ

เพราะมันจะไปถึงขั้นแบบหมอนรองกระดูกไป

ตอนแรกที่รู้ว่าตัวเองเป็นเป็นอันนี้ใช่ป่ะคะเป็นโรคเนี่ย
ก็เสียใจค่ะร้องไห้เพราะว่าคือมันเกี่ยวโดยตรงกับการร้องเพลงการเต้นของเรา

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงคอนเสิร์ตพี่บี้ค่ะ

อาจารย์ก็รักษากับที่โรงพยาบาล
แล้วก็ จนกระทั่งแบบจะต้องซื้อเครื่องกายภาพบำบัด

ที่ป่วยอย่างนี้ เพราะโดนของหรือศัยศาสตร์

แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งที่การแบบว่า
ไปปฏิบัติธรรมกับคุณอานะคะแล้วก็คุณอาก็พาไปที่วัดที่หนึ่ง
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้ไปเจอหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดอย่างเงี้ย
เขาก็ทักมาว่าเนี่ยมียันสีดำแปะอยู่ที่หลัง

แต่คนนอกเนี่ยมองจะไม่เห็น

เราก็เลยปวดไปทั่วทั้งคอทั้งหลังทั้งช่วงบนอย่างนี้ค่ะ
แล้วท่านได้บอกไหม ว่ายันนั้นน่ะมาจากไหน ใช่ค่ะ
คือท่านก็บอกว่าเหมือนเป็นเจ้ากรรมในเวรอย่างนี้แหละค่ะ

ที่วัดนะคะเขาก็ให้คุณแม่ชี

แล้วก็ให้แม่ชีเนี่ยท่องคาถา
แล้วก็แบบให้เราให้เรานั่งหันหลังให้อย่างนี้ค่ะ
ท่านก็รูปลงรูปลง

ก่อนหน้านี้กันจะรู้สึกว่าหนัก

ใช่ค่ะจนกระทั่งเขาแบบสวดสวดแล้วเขาก็เป่า
อย่างนี้ค่ะแล้วการรู้สึกว่ามันเบาขึ้นจริง
แต่ผมฟังเหมือนกับโดนของหรือเปล่า คือคนที่ทำให้เหมือน
เจ้ากรรมนายเวรของเราที่ที่ที่ยังมีชีวิตอยู่ อ๋อหมายถึงว่า หมายความว่ามีคนเนี่ยมาทำของใส่คุณ แล้วคนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณในอดีตชาติ อย่างนี้ ถูกไหมฮะ แล้วพอเกิดชาตินี้ ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ ค่ะ
ยังจองเวรกันอยู่ก็เลยมาทำของใส่คุณ ตกใจไหมบอกท่านบอก ใช่ค่ะ
ตกใจตอนนั้นอายุประมาณสิบเก้าเองอะค่ะ
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องทางด้านนี้มาก่อนเลยนะคะ
จนกระทั่งไปวัดที่สุพรรณบุรีค่ะถึงได้แบบเปลี่ยนความคิดเลยว่า
เราเชื่อจริงว่าแบบ เรื่องพวกนี้มีอยู่จริงวันนั้นมี ไสยศาสตร์
ตอนนั้นกันก็อยู่ที่วัดเลยสิบสี่วัน
ไปสวดอิติปิโสร้อยแปดจบ

เงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ต้องกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรทุกวันจริงๆ ทุกวันนี้ หมดไหมของหมดไหม
มีค่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นยังเป็นอยู่
แต่ว่าดีขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าแกรนก็ไปทำบุญเพิ่มค่ะ
ทำบุญกับปกติทำบุญกับสัตว์ก็ไปทำบุญกับโรงพยาบาล
ทำบุญกับคนพิการกับเด็กตาบอดอะไรประมาณนี้นะคะ

ซึ่งก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับที่น้องการได้บอกเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
ได้มีการเดินทางไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พม่า ค่ะ
เถาวัลย์เปรียงสกัดค่ะจริงๆแล้วคือการเป็นคนที่ชอบชอบเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะแล้วก็ search ไปเรื่อยๆ search เรื่องโรค search เรื่องยา สมุนไพร แล้วคือ search search ไปตลอดค่ะ search อยู่หลายปีว่าจะทำไงให้โรคเราหายจนกระทั่งไปเจออันนี้ว่ามันเป็นสมุนไพรที่มันคืออะไรเนี่ย เอออืม

ไปขอพรตรงลานอธิษฐานที่ชเวดากอง

คือแต่ก่อนกันจะปวดหัวค่อนข้างบ่อย
เพราะว่าเหมือนเส้นตรงคอแกเนี่ยมันจะตึงใช่

ไม่เดินมาหัวมันก็ทำให้ปวดหัว

ปวดกระบอกตาอย่างนี้ค่ะ
แต่พอกินเนี่ยมันเห็นผลตั้งแต่เดือนแรก
แล้วทุกวันนี้ค่ะกันก็ยังกินอยู่จนถึงทุกวันนี้
ได้ประมาณสัก สี่ปีแล้วมั้งคะ

แต่คราวนี้แหละผลอย่างการรับงานหนัก

ก็มันจะมีอยู่คอนเสิร์ตนึง
ที่เป็นคอนเสิร์ตที่แกรนเต้นกับน้องกั้ง

เราก็วิวอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งมันซ้อมเต้นค่อนข้างหนักมากหนักมาก

มันก็เลยแบบสุดไปหมดเลยค่ะ

จนกระทั่งโอ้ไม่ไหวแล้วขอพักดีกว่า

ทำบุญมากขึ้นให้บ่อยมากขึ้น

ใช่ค่ะคือเป็นเพื่อนของคุณอา

คือคุณอาเป็นเขาเรียกว่าคะตรงมือค่ะใช่

แต่จนกระทั่งวันหนึ่งมันมันไม่มีทางเลือกแล้ว

มีนวดฝังเข็มประคบร้อน

เขาบอกเป็นก้อนหรือเป็นอะไรอยู่ที่หลังคุณเหรอ
คือมันจะเป็นกล้ามเนื้อกันเป็นก้อนอยู่แล้วค่ะ

คือมันเป็นพังผืดจับไปก็จะเห็นเป็นก้อน

เคละผังผืดมันเกาะตรงนี้ตรงนี้ของหนู
มันก็จะกันไม่ให้เลือดเดินขึ้นสมองไม่ได้
แต่ช่วงที่รักษาตัวอยู่ห้าเดือนเนี่ยนะฮะ
แกรนก็โดนแม่ชีอีกวัดหนึ่งทักว่า

ว่าที่มันเป็นก้อนเนี่ยคืออะไรคุณหนุ่มรู้ไหม

เด็กคนนั้นตามมาจากชาติที่แล้ว

ใครมาเกาะติดคุณโดนของหรือเปล่า

ทุกชาติทุกภพเยอะมาก
แล้วเหมือนกับว่าแกจะไม่เป็นไรเลย

แกนก็จะเจ็บมากขึ้นเท่านั้น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
แกรนก็โดนแม่ชีอีกวัดหนึ่งทักว่าที่มันเป็นก้อนเนี่ยคือ
จริงมีหลายที่ที่บอกว่าเรา มีอย่างนี้นะ

จนเรารู้สึกชินกับเรื่องพวกนี้ไปแล้ว

เป็นแม่ชีที่คุณอาแกนับถือ
โอเคกันก็ปฏิบัติตาม

ไปเปลี่ยนชื่อไปโอ้ยการทำสารพัด

คือทุกวันนี้คือการการรู้สึกดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าการว่าหลายอย่างจากการทำบุญ

ใช่จากการแก้ของที่นี่แก้ที่นี่ทำบุญที่นี่

เหนื่อยมากพี่มดแบบว่าหกปีอะค่ะ
กันแบบพยายามมากที่จะให้ตัวเองหาย
พี่ถามตรงลึกคิดว่าตัวเองโดนของไหม?
กันว่าก็ก็น่าจะใช่อะ
อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเราโดน ของแน่อืม
คงเป็นตอนที่แม่ชีครั้งแรกที่เขาปัดให้เรารู้สึกว่ามันเบาขึ้น

คุณเลยคิดว่านี่แหละคือเจ้ากรรมและนายเวร
คือจริงแล้วมีคนทักหลายที่มากเลยนะคะ
ว่าชาติที่แล้วเนี่ยแกรนเป็นผู้ชายแล้วเหมือน
เคยเคยไปทำผู้หญิงท้อง
เคยไป ทำร้ายผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม
จนกระทั่งชาตินี้เขาก็เลยเหมือนมาเอาคืนอะไรประมาณนั้น
หรือว่าในอีกแง่หนึ่งที่จะโดนทักเยอะเลยคือ

แต่เรื่องเด็กตามเนี่ยกันค่อนข้างเชื่อ

เพราะว่าการที่คุณแม่การเขาเคยแท้ง

แล้วก็คือหลายที่ทักหมดว่าเป็นเด็กที่ตามเราอยู่

เคยมีคนบอกว่าเป็นเพราะว่าเราจิตอ่อนนะคะ
ในบรรดาลูกสามคนเนี่ยแกนจิตอ่อนสุดค่ะ
เขาก็เลยมามาเกาะอยู่กับเราเพราะว่าอยากให้เรารู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ

ซึ่งแกรนรู้สึกนะคะว่าเขาอยู่แต่ไม่เคยเห็นนะคะ
ใช่เราก็ไม่รู้สึกกลัวด้วยค่ะ
เพราะว่าทุกที่ก็บอกว่าเขามาดีนะเขาไม่ได้มาร้าย
แต่ว่าทุกวันนี้เวลาการทำอะไรกันจะอุทิศให้กับน้องคนนี้ก่อนเลย
เอาจริงแกรนวิ่งแก้มาก็หลายที่แล้วเนาะ
ทักมาพี่คิดว่าน่าจะเป็นร้อยแล้วมั้ง

เราไม่รู้สาเหตุเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นน้องคุณ

ใครทำของใส่คุณเป็นน้ำมันพลาย

ไหนอีกสักครั้งนะ ฟังเทพเจ้าเฮ่งเจียไหม ค่ะ
จะมีเรื่องราวขององค์พระเจ้าเฮ่งเจียนะฮะที่เคย
มาร่วมรายการของเรานะครับคือคุณอุ๋มอิ่มนะฮะเขาจะ เป็นร่างขององค์เฮงเจียแล้วก็จะ สัมผัสได้นะครับว่าบุคคลท่าน นั้นเนี่ยกำลังเผชิญกรรมอะไรอยู่วิบากกรรมอะไรอยู่นะฮะถ้าช่วยได้เขาก็จะช่วย อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ อนุญาตไหม อืมอนุญาต

ถ้าอย่างนั้นเราเชิญเขาดีกว่าครับขอต้อนรับคุณอุ๋มอิ๋มสิริพรวิไลฮะ ครับผม

เชิญท่านคุณหญิงครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะพี่หนุ่ม

เมื่อกี้ผมเชื่อว่าคุณวิมน่าจะได้ฟังเรื่องราวพอสมควรแล้วล่ะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาให้ทางคุณอุ๋มอิ๋มเนี่ยลองดูเลย
จำเป็นไหมที่ต้องเชิญองค์เฮ่งเจียมาก่อน?

ก็ต้องต้องอยู่ด้วยแล้วค่ะเพราะว่าดูท่าทางจะเป็นเคสหนัก
เพราะว่าจริงอุ๋ยก็คิดว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่า
คือตั้งแต่เมื่อคืนพอดีเพิ่งกลับมาจากเกาหลี
แล้วก็แบบว่า ปกติเป็นคนที่ไม่เจ็บหลังเลยอะ
แต่แบบอิ่มเจ็บแบบเจ็บตั้งแต่ตรงเนี้ยไล่มาเจ็บมากๆแล้วก็ปวดหัวข้างนี้แบบสุดๆไม่เคยเป็น
เองข้างนี้ก็เจ็บเองข้างนี้ก็เจ็บก็เลยบอก
แล้วพอมาฟังที่น้องแกนพูดใช่ไหมคะก็แบบรู้สึกรู้เลยว่าเขาจะเจ็บแบบไหน
เอาล่ะต่อไปเป็นหน้าที่ของคุณละ ลองสัมผัส
แกนต้องค่อยๆผ่อนก่อนเนาะแล้วก็บอกเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราอะค่ะว่า วันนี้คือน้องอยากให้ช่วยอะ
คืออนุญาตแต่ลูกว่าอนุญาตขออนุญาตให้เขาดูดวงหนู
ต้องแบบต้องอธิษฐานถึงนะบอกก่อนนะ

ค่ะ ไม่ใช่ทุกอย่างเลยค่ะ

แต่ถ้าในสำหรับมุมมองของมีมเองนะคะพี่หนุ่ม

มิมขอพูดในแนวทางมิมดีกว่านะคะ
รู้สึกว่าแกเป็นเด็กพิเศษมาตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง

ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นท้องที่ไม่แข็งแรงอะค่ะ

จะต้องเอาน้องแกนเนี่ยไปฝากไว้กับใครก่อน

ให้คลอดออกมาปลอดภัย

คือคุณแม่เนี่ย
ไปฝากพี่เกรซกับวัดฉะเชิงเทราค่ะ

แต่ว่าล่าสุดคือหมอดูแล้วเขาบอกว่า
ให้หนูเนี่ยไปฝากตัวเป็นลูกของ ชายค่ะ
เพิ่งไปทำมาเมื่อวันไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
แล้วเหมือนกับว่าด้วยความที่พอแกจะไม่เป็นไรเลย

แกก็จะเจ็บมากขึ้นเท่านั้น มันเป็น สิ่งที่กลับมามัน อ้าวเพราะอะไรล่ะฮะ ทำไมต้องมีแต่งานใหญ่
เป็น circle อะพี่มันเป็นวงเวียน วันหนึ่งที่เมื่อคุณรอดออกจาก

เหมือนตอนอยู่ในท้องเนี่ยคุณอ่อนแออะไรอย่างนี้
พอน้องแกนออกมาเนี่ย ในบรรดาสามคนเนี่ยแกนเป็นคนเดียวเลยที่มีสัมผัสที่หนักที่สุดในบ้าน
แล้วมันก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
แต่อิ่มไม่รู้ว่าด้วยว่าเพราะว่า
ยิ่งไปหาเยอะๆอะค่ะเราไม่รู้ว่าแต่ละที่มีทั้งดีและไม่ดีน้องแกนเนาะ ค่ะ
ในช่วงที่แกรนไปตามหาเนี่ยทางออกของแกรนเนี่ย เอาอย่างนี้
เขาก็ใส่ด้วยอะ เราโทรหาแม่น้องแกรนดีกว่าโทรศัพท์อยู่ไหน

ฮัลโหลค่ะคุณแม่เดี๋ยวเปิด speaker นะคะเดี๋ยว เข้ารายการแล้ว นะคะโอ เคมา
สวัสดีครับแม่ครับคุณอุ๋มอิ่มนะครับ

คุณแม่คะคืออุ๋มอิ๋มอยากพอดีอุ๋มอิ๋มเห็นวันเดือนปีเกิดน้อง
แล้วก็ได้ดูน้องคร่าวๆอะค่ะแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ไสยศาสตร์หรือการทำของ
แต่ว่าอุ๋มเห็นภาพเหมือนกับว่าวันที่คุณแม่ท้องน้องอะค่ะ
แล้วอุ๋มอิ๋มรู้สึกว่า ท้องทีแรกเนี่ยเป็นท้องที่ไม่แข็งแรง
แล้วคุณแม่ก็เลยเหมือนมีกังวลนะคะว่าท้องนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
จะไม่เหมือนลูกคนแรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเห็นภาพว่าคุณแม่ได้ไปไหว้หรือไปฝาก ท้องน้องเขาไว้
หรือว่า ตอนที่คลอดออกมาแล้วแล้วไปฝากน้องเขาไว้อะค่ะ
เห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชายค่ะ
แล้วก็เป็นรูปปั้นสีเข้มค่ะออกไปโทนสีดำ

เจ้ากรรมนายเวรที่ตามหนูมาเขาจะเล่นในเรื่องของความรักผู้หญิงนะคะ
แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของร่างกาย
อย่างเลยที่แกนห้ามทำเด็ดขาดค่ะ

จากดอนเมืองสู่เมืองมันดาเรประเทศพม่า

ครับผมสำหรับกติกานะฮะในการร่วมสนุกเนี่ยง่ายมากคุณผู้ชมครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เห็นภาพว่าคุณแม่ได้ไปไหว้หรือไปฝากน้องเขาไว้อะค่ะ
เห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชายค่ะ
แล้วก็เป็นรูปปั้นสีเข้มค่ะออกไปโทนสีดำ

ไม่ไม่มีอะค่ะ

พอดีเห็นน้องแกรนเล่าให้ฟังคุณแม่ว่า
ในช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยมักจะปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่ใช่ค่ะ คือตอนตอนตอนท้องน้องแตนนี่คุณพ่อคุณพ่อยังไม่ปฏิบัติธรรมค่ะ พอพอน้องแตนคลอด อ๋อครั

ที่คลอดน้องแล้วคุณพ่อก็ไปเจอหนังสือโลกทิพย์อะค่ะที่แผง

ในหนังสือเล่มนั้นคุณแม่พอจะจำได้ไหมครับว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ย มัน ก็ไม่ได้เจอ
คุณพ่อเขาไปเห็นเป็นแบบรูปปั้นใครหรือเป็นองค์พระอะไรทำให้เขาถึงได้เปลี่ยนใจว่า
เขาจะต้องเลิกอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หันเข้าสู่ธรรม
เขาคงอ่านดูแล้วแบบว่า

พ่อครับมีมีคำถามไม่กี่คำถามเลยถามพ่อนิดเดียวเอง
วันนั้นในวันที่คุณแม่คลอดน้องแกรนวันนั้นเป็นวันที่คุณพ่อเปลี่ยนความคิดทั้งหมด
เพราะคุณพ่อเนี่ยไปอ่านหนังสือโลกทิพย์มาทำให้คุณพ่อเลิกอบายมุขทุกอย่างแล้วก็มุ่งสู่เกี่ยวกับธรรมะ
วันนั้นคุณพ่อไปอ่านหรือไปเห็นอะไรเข้าถึงได้เปลี่ยนความคิดนั้นครับ
พ่อก็ เลยมาปฏิบัติ แล้วมันก็ ค่อย

แล้วที่คุณพ่อ นับถือที่สุด ศรัทธาที่สุดคือองค์ไหนครับ ศรัทธาที่สุด

คือส่วนตัวกันยังยังไม่เคยได้ไปเจอตัวท่านจริงๆนะคะ
แต่คุณพ่อก็คือศรัทธาหลวงตาบัวมาก
แล้วก็ ทุกวันนี้ยังเปิดวิทยุฟังหลวงตาบัวเทศตลอด
หนูคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นใคร
ทีแรกก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นเทพหรือเปล่า

บอกท่านเลยค่ะว่าวันนี้เราเป็นลูกของคุณพ่อชื่อนี้ชื่อนี้

แกนได้เป็นดาราและแกนอยู่ดีๆแกนก็มีอาการแบบนี้

เจ้ากรรมนายเวรใดที่ตามแกนมา
ทุกอย่างที่พยายามมาทำให้แกนแย่ลงเนี่ย
ขอให้เขาอนุโมทนา อโหสิกรรมต่อกัน
ขอให้ท่านนะคะช่วยเราเปิดทางให้เรา

ที่อิ่มบอกว่าต้องหาให้ได้ว่าคนที่คุ้มครองเราคือใคร
พอเมื่อคุณรู้แล้วว่าคนที่คุ้มครองคุณคือใคร
ไม่ว่าจะเป็นพี่มดดำหรือพี่หนุ่มก็ตาม
พอพี่รู้แล้วว่าใครที่อยู่ข้างหลังพี่
พี่ไปไหว้ท่านพี่ได้รับพลังจากท่าน
พลังของท่านก็ยิ่งมหาศาลขึ้นไปอีก
เพราะฉะนั้นเขาก็จะยิ่งคุ้มครองพี่ได้และช่วยพี่ได้
ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรรูปแบบไหน

ต่อให้ทำพี่จะผ่านวิบากรรมนั้นมาแบบปฏิหารค่ะ
แล้วตัวน้องเองณวันนี้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็คือเอาง่าย
รักษาไปตามอาการ ทั้งวิทยาศาสตร์ ค่ะ
แล้วก็ทางสายขาวทางพุทธคุณ
เท่าที่คุณจับมือน้องแล้วคุณอยากจะบอกน้องว่า สาร

อย่างเลยที่แกนห้ามทำเด็ดขาดค่ะ

วันใดที่ลูกแตะวันใดที่ลูกจิบ

แต่ถ้าลูกได้ทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือต้องเข้าสังคม

ลูกจะมีอาการค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้น
เมื่อวันที่ลูกดีอยู่แล้วอาการปกติ
ลูกต้องไม่ทิ้งการสวดมนต์เด็ดขาด
เพราะถ้าลูกทิ้งลูกจะไม่มีเกาะป้องกันที่อยู่รอบกายแกเลย
แล้วเวลาที่เขาทำงานหนักมากเขาจะไม่ได้สวดเลยพี่
จนเกราะเขามันเปราะบางอะ
แล้วพอเปาะบางปุ๊บมันจะไล่เลยพี่
มันจะไล่ไล่ไล่ลงมา
แล้วเขาก็จะหยุด แบบน็อกเลยอะ ใช่ค่ะ
ต้องมีค่ะยังไงต้องสวด และอีกอีกสองข้อ

อันนี้ต้องจำไว้เลยนะคะ
ทุกครั้งที่จะแสดงใหญ่
หรืออะไรก็ตามที่จะเป็นงานที่ทำให้แกดังสุด
ให้ไปสะดอกเคาะ กับพวกที่เป็นผู้ป่วยหนัก

อนุโมทนาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามหนูมา

ถ้าใครที่ทักแกว่ามีคนเดียวเป็นไปไม่ได้
พอที่พี่อิ่มเห็นก็คือ เยอะมาก

อุ๋มเห็นเป็นเงาสีดำสองคนตาม
คนหนึ่งเป็นผู้ชายลักษณะสูงผอม

เขาหาอาศัยจังหวะช่วงที่เราบอบบาง

แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของร่างกาย

แล้วก็ นานทีจะมีคนคุย

ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเลย แล้วทุกที่จะทักเหมือนนี้หมดค่ะ
รักถ้ารักก็ถ้ารัก เมื่อไหร่ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึก จริงๆว่าเมื่อไหร่ที่รักเนี่ย จะทุกข์จริงๆเพราะเราเป็นคนเหมือนแบบเราเต็มที่อะไรประมาณนี้ป่ะ คะจะทุกข์ ใช่จะหนักเลยอะเออเหมือน อืม คือรักมากอะไรอย่างเงี้ย อืม คน นี้แหละที่แบบเขาจะมีปัญหาสุดถ้าจะมีปัญหากับแกนผู้หญิงคนนี้
ก็จะมีปัญหาเรื่องผู้ชายมากกว่า เรื่องความรักอะค่ะ จ อันนี้เขา อยู่ในในอดีตชาติหรือชาตินี้เขา เขา
จริงอิ่มว่าทุกคนมาตามอดีตชาติ

โคจรของเขาล่ะค่ะแต่ว่าด้วยความที่
จังหวะที่น้องแกลนอาจจะไปเจอเขาที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะคะ

วิธีอย่างที่ บอกเลย ใช่ หนึ่งอยู่ไอ้กี่สามอย่างหนึ่งห้ามดื่มแอลก

สองต้องสวดมนต์เอาง่ายๆนะ
ก่อนที่จะขึ้นแสดงหรือก่อนที่จะสอบ

แล้วสามก็คือหาเวลาไปทำบุญ
เพราะว่าถ้าถ้าแกลนห่างปุ๊บ

การนั่งสมาธิสวดมนต์ช่วยได้จริงค่ะ
จากโรคที่มาจากเจ้ากรรมนายเวรโรคเวรโรคกรรมอะไรแบบนี้

ยังกระทำกิจแบบเดิมๆอยู่

ถ้าหนูสามารถแก้ได้วันนี้
ทุกอย่างของหนูจะทุเลาแล้วหนูจะหายใน

แล้ววิธีที่จะให้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ที่สุดเลย
คือการต้องพูดแบบชัดเจน
ว่าหากเป็นท่านที่คุ้มครองแกนยู

ขอให้แกลนหายจากโรคที่เป็นเนี่ยค่ะ

ค่ะแต่ว่าไปที่ถิ่นกำเนิด

แล้วไปแล้วก็บอกเลยว่าเราเจ็บตรงไหน

โอเคมีอะไรอยากจะถามอีกไหมฮะ เอ่อ
เรื่องแบบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันวิธีแก้ก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมคะ

อย่างนี้ก็คือเรื่องโลกนี้ก่อน
แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ย

จริงก็อย่างที่พี่หนุ่มพี่มดดำพูด
ถ้าสมมติวันหนึ่งที่แกนจะ success ในความรักเนี่ยคนคนนั้นนะคะ เขาต้องคุมแกนอยู่อะ แล้วก็ให้เกียรติถ้าไม่มีสองอย่างนี้

น้องจะไปไหนก็แล้วแต่เนื่องจากมีคนทักเยอะเนาะหกเจ็ด

ถึงขนาดจะต้องมีของบางอย่างที่จะต้องพกติดตัวตลอดเวลา

เป็นพระด้วยแล้วก็มีเป็นหอยเบี้ยแก้ค่ะ

คุณอุ๋มดูซิอันไหนที่จะอยู่กับน้องแล้วดี
หอยเบี้ยแก้คือเหมือนมีแม่ชีบอกว่า เอาไว้ป้องกันไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ส่วนพระอันนี้ก็คือได้มาจาก ที่ไหนก็จะเก็บไว้ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ถ้าเบี้ยแก้อุ๋มว่าก็ได้ผลนะคะ
ในในทุกองค์ก็ถ้าบอกว่าองค์ไหนแบบรู้สึกได้มากที่สุด
ต้องบอกว่าองค์นี้ค่ะ แล้วก็องค์นี้ นั่นคือพระอะไรฮะ อ๋อค่ะ

ได้มาจากวัดที่อ่างทองค่ะ
ดูจะคุ้มกับเขาอะค่ะ อืมก็ถือว่าแบบ
สรุปแล้วคือไม่ใช่เรื่องของของวิญญาณเด็กหรืออะไรที่มาตามถูกไหมฮะ

จริงนะคะพี่หนุ่มส่วนใหญ่เนี่ยเด็กทุกคนนะคะติดคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ถึงเขาเป็นวิญญาณเขาก็จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
ครับนะฮะแต่ที่แน่เห็นบอกทางบ้านตอนนี้สร้างสารภูมิใหม่ด้วย
ใช่ค่ะเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่แบบว่าให้เป็นแบบว่ามีสวดมีอะไรแบบใหญ่โตเลยค่ะ

เจ้าที่ในภาพคุณเห็นอะไรบ้างไหมครับคุณอุ๋มอิ๋ม
ก็จริงเห็นเป็นเจ้าที่ค่ะเป็นผู้ชายยืนสูงเหนือประตู
เป็นผู้ชายผิวค้ำแต่ว่าเป็น ที่บ้านนี้เจ้าที่ดีนะคะแต่เจ้าที่ดุมาก
ก็คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะบ้านนี้จะไม่มีใครกล้าเข้า
ชักชักมาหลาย ๆ ที่เหมือนกันค่ะว่าจะ

เพราะว่าเจ้าที่แรงมากคือเป็นผู้ชาย

ที่เมื่อกี้เขาพูดมามีมีอะไรที่มันใกล้เคียงบ้างไหม มีค่ะอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณเขาก่อนเนาะ ครับผมขอบคุณนะครับ
มีค่ะอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ
และที่สำคัญนะฮะต้องขอบคุณนะฮะน้องแกรนเดอะสตาร์นะครับ
ที่วันนี้มามูกับเราแบบเต็มตัวเลยนะครับ
ก็เรียกว่าขอให้หายเจ็บหายป่วยเร็ว

ร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลตัวเครื่องบิน

สู่เมืองมันดาเรประเทศพม่าจากแอร์เอเชีย
รางวัลสองที่นั่งฮะ ครับผมสำหรับกติกานะฮะในการร่วมสนุกเนี่ยง่ายมากๆคุณผู้ชมครับน้องแกรนนะฮะ
ว่าตอนที่ไปพม่าเนี่ยเธอได้ไปไหว้หนึ่งในห้ามหาบูชาสถานมาเรียบร้อยแล้ว
คำถามถามว่านะครับ หนึ่งในห้ามหาบูชาสถานที่น้องแกรนเคยไปไหว้มาแล้วนั่นคือที่ไหน
โอ้โหง่ายมากระหว่างหนึ่งเจดีชเวดากองสองพระธาตุอินแขวนครับ
พิมพ์คำตอบส่งมาที่แฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวี
พร้อมเขียนบรรยายว่าหากขอพรได้หนึ่งข้อคุณอยากจะขอพรอะไร
ตามด้วยแฮชแท็กมูไนท์ทีวีสามสิบสองครับ
ครับผมเอาละฮะส่งคำตอบได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
จนถึงเที่ยงตรงของวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ
แล้วก็จะประกาศชื่อผู้โชคดีนะฮะทางแฟนเพจนะครับของไทยรัฐทีวีนะครับ
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสิบ นี่แหละฮะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ว่ามีของดีทีเด็ดอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับ
ส่งมาร่วมมูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุ่มตรงใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โน้ท